ข่าวที่เป็นเหตุการณ์อุกอาจมากนะคะ
เกิดที่ปฐุมธานีซึ่งเป็นเฮดไลน์ข่าวข่าวสุดท้ายนะคะ
เกิดขึ้นสักประมาณช่วงตีสี่ที่ผ่านมาของวันนี้เองนะคะ

ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปจ่อยิง
คือคนที่ถูกยิงเนี่ยเพิ่งจบปริญญาตรีเบนเจอร์เพศพอดีนะคะ

แล้วก็ตอนนี้เนี่ยรอรอระหว่างหางานทำก็เลยมาช่วยคุณพ่อคุณแม่เปิดร้านขายโจ๊กแบบนี้
ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมากำลังตั้งร้านกันอยู่เลยค่ะ
ปรากฏว่าสองคนร้ายนะคะขี่มอเตอร์ไซค์มาจากไหนก็ไม่ทราบ
มาจ่อยิงค่ะนัดแรกเนี่ยคือไม่โดนอืม

ผู้ต้องหาลงจากรถไปจ่อยิงซ้ำค่ะ
แถวนั้นเขาก็เห็นกันโดยเฉพาะน้าสาวเนี่ยนะคะ
คือพยายามที่จะร้องขอชีวิตเท่าไหร่แต่สองคนร้ายก็ไม่ปลานีค่ะ
จ่อยิงจนกระทั่งน้องวัยเบนเจอร์เพศเสียชีวิต
คือไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะเพราะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
คนแถวนั้นเขาเห็นว่าอาการสาหัสแล้วก็พยายามที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าสุดท้ายน้องก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะคะ

หลังเกิดเหตุช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจภูทรสวนพริกไทยก็ไปตรวจสอบ
เหตุยิงกันจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหน้าร้านขายโจ๊ก
ภายในซอยวัดมะขามตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายอนุสรสนทิอายุ ยี่สิบห้า ปี
เพิ่งจบปริญญาตรีหมาด
รอรับใบปริญญาเตรียมที่จะหางานทำ
แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องจบชีวิตด้วยการถูกยิงตายเนี่ยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่ถูกยิงแล้วพลเมืองดีเขาก็ช่วยกันนะ
ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายก็มาเสียชีวิตค่ะ
ตำรวจลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
และที่พื้นไปพบกับหมวกกันน็อกสีแดงรองเท้าแล้วก็กระเป๋าสะพายสีดำค่ะ
สอบถามน้าสาวของผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวสมศรีพันธุบุตร
มีอาชีพขายหมูปิ้งใกล้กันเนี่ยนะคะ
เล่าแบบนี้บอกว่าหลานชายเพิ่งเรียนจบปริญญาตรี
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสมัครงานก็คืออยู่ระหว่างการหางานทำเนี่ยนะคะ
ก่อนที่จะได้งานทำก็มาช่วยคุณพ่อคุณแม่
เปิดร้านขายโจ๊กขายโจ๊กแบบนี้ทุกวัน ก่อนเกิดเหตุหลานชายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์กลับจากไปซื้อของที่ตลาด ระหว่างจอ
รถก็ปรากฏว่ามีชายวัยรุ่นสองคนสวมหมวกกันน็อก
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดประกบ
แล้วจ่อยิงค่ะนัดแรกไม่โดน
หลานชายพยายามวิ่งหนี
ปรากฏว่าคนที่ซ้อนท้ายซึ่งเป็นหนึ่งในสองคนร้ายนี่นะคะ
ยิงรัวเลยนะสี่นัดสี่นัด
นะคะไปโดนที่หลังขาแล้วก็หน้าอกของผู้ตายค่ะ
ซึ่งหลังก่อเหตุคนร้ายก็เดินกลับไปซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
แล้วก็หลบหนีไปทางถนนติวานนท์ หลานจอดตรงหน้ารถเข็นเขาเลยค่ะรถรถที่เขาขายโจ๊กอะค่ะ อืม แล้วพอลงเขาลงจากรถยังตอนนั้น
คุณน้าของผู้ตายเนี่ยนะคะก็พยายามที่จะร้องขอชีวิตนะคะ
บอกว่าอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่ายิงอย่ายิง
แต่คนร้ายก็มีวายนะคะกระหน่ำยิงจนกระทั่งนายอนุสรเสียชีวิตค่ะ
วันนี้ช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตำรวจชุดสืบสวนแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
เพื่อเก็บพยานหลักฐานของคนร้ายรวมทั้งที่สำคัญเลยนะคะ
มีการไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เพื่อใช้แกะรอยตามไล่ล่าคนร้าย

สาเหตุมาจากอะไรเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานไว้หลายประเด็นด้วยกัน
ตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะคะทั้งเรื่องส่วนตัว
เรื่องโกรธแค้นที่คนตายเนี่ยไปแจ้งเบาะแสจับคนร้ายที่ไปก่อเหตุ
ขโมยจักรยานยนต์ของคุณพ่อ และความขัดแย้งต่างสถาบัน
พันธุ์ตำรวจเอกอภิชาติวรรณพักษ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี
บอกว่าตอนนี้ได้เรียกประชุมทีมงานชุดสืบสวนทั้งของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
บอกว่าตอนนี้ได้เบาะแสคนร้ายแล้วนะคะก็ได้มาจากภาพจากกล้องวงจร
แต่ก็ขอก่อนบอกว่ายังไม่เปิดเผยรายละเอียดนะ